คดีที่คนร้ายใช้มีดปาดคอนายวศิลป์จนเสียชีวิตที่
บริเวณหน้าร้านสะดวกซื้อ๗๑๑
ภายในถนนสุขสวัสดิ์นะคะ

ก็เพราะว่าบริเวณนั้นมีไฟส่องสว่าง

แล้วเนี่ยจังหวะนี้นะฮะโอ้โหล้มเลยอะ
แล้วก็มีผู้คนอยู่ในร้านเต็มไปหมดเลยนะคะ

สารชั้นต้นเอาสารชั้นต้นก่อน

ได้พิพากษานะคะสำหรับผู้ต้องหา
ให้ประหารชีวิตเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมปีที่แล้ว

เหลือเป็นจำคุกตลอดชีวิต

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นปีก่อนค่ะ
ที่บริเวณปากซอยสุคลทะสวัสดิ์ ยี่สิบเจ็ด กรุงเทพ
ขณะที่นายวสินเหลืองแจ่มหรือว่ามะปิน
เป็นบัณฑิตมหาวิทยาลัยศรีนครินวิโรธ

ก่อนที่นายกิติกรวิดาหะหรือว่าตั้ม

แล้วก็ลงมาใช้มีดแทงและปาดคอ
จากนั้นตำรวจตามจับกลุ่มตัวได้นะคะนายตั้ม

แต่ว่าในช่วงของการรับสารภาพ
คนที่เห็นข่าวคนที่เห็นภาพดูภาพ
เขาบอกว่าดูเหมือนไม่ค่อยสะทกสถานนะ
เขาบอกถ้าเหยื่อไม่สู้ก็คงไม่ตาย

คำพูดเหล่านี้ทำให้คนที่ติดตามข่าว
และคนที่ดูเรื่องของการลงโทษ

ผู้ต้องหาทำไมดูไม่ค่อยสำนึกผิดเท่าไหร่เลย

แล้วเขาบอกว่าไปพบประวัติด้วย
นายตั้มเคยติดคุกมาแล้วถึงแปดครั้งนะคะ

พฤติการผู้ต้องหาเป็นภัยร้ายแรงต่อสังคม
เคยกระทำความผิดมาแล้วหลายครั้ง

จึงให้ประหารชีวิตในตั้มและนายเอ็กซ์
หลังจากนั้นทนายของทั้งสองคนนี้ก็เลยยื่นอุทธรณ์นะคะและเมื่อวานนี้ศาลอุทธรณ์พิพากษาแก้
ลดโทษจากประหารชีวิตเหลือจำคุกตลอดชีวิต เพราะเห็นว่าจำเลยรับสารภาพเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีหลัง
จากฟังคำตัดสินในตั้มและนายเอ็กซ์ก็ยิ้มออกนะคะ
รวมทั้งหลังจากที่ออกมาจากห้องพิพากษาในศาล
แล้วก็ได้โบกมือให้กับญาติญาติที่มาฟังการพิจารณาคดีด้วยค่ะ